โอ้โห ไทยแลนด์
ประเพณีสลากย้อมเมืองลำพูน

ตอนแรกที่รู้ว่าจะได้มางานนี้

ทำพิธีกันในวิหารในวัดกันไป

เล่าที่มาที่ไปของต้นสลากย้อม
ได้ดูชาวบ้านเขาช่วยกันทำต้นสลาก
ภาพในหัวของผมก็เปลี่ยนไปหมดเลยครับ
ตอนนี้นะครับเวลาประมาณห้าโมงเย็นนะครับ

จะเห็นว่าน้องด้านหลังนะครับ
มีการแต่งกายเป็นชุดพื้นเมืองชาติ
พันธุ์ที่มีความหลากหลายมากๆของเมืองลำพูนนะครับ

เริ่มนะครับขบวนแห่ประเพณีสลากย้อมหนึ่งเดียวในโลกของเมืองลำพูนนะครับ
เราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยครับผม อ่าไฮเลยนะครับที่จะแสดงประกอบนะครับขบวนนะครับ อันนี้อาจจะ
และนี่ครับคือต้นสลากขบวนแรกของเรานะครับมาถึงตรงนี้แล้วฮะ
จริงๆเนี่ยผมเป็นคนเชียงใหม่นะฮะแต่ว่ายังไม่เคยได้มีโอกาสไม่ไม่เคยมาเห็น
และครั้งนี้ที่มาเห็นเป็นครั้งแรกนี่แบบว่ายิ่งใหญ่มากจริงครับ
ตอนแรกคิดว่าจะมีแต่ขบวนที่สงบเรียบร้อยสวยงามนะครับ
แต่ขบวนด้านหลังผมครับดูดูฮะดูลีลา
นี่เขาเต้นแอโรบิกไปด้วยแล้วเดินมาด้วยนะครับผม
และนี่ครับขบวนที่สองนะครับกำลังจะเคลื่อนผ่านผมไปแล้วครับ
ดูครับไม้เฮลของเขาฮะเรียงตัวสวยงามอยู่ด้านบนนะครับ
ขบวนแห่สลากย้อมเมืองลำพูน เต็มไปด้วยสีสันจากชุดแต่งกายหลากหลายชาติพันธุ์
ซึ่งบ่งบอกถึงความหลากหลายทางเชื้อชาติของเมืองลำพูน
ทั้งล้านนา ยอง ไทยลื้อ กะเหรี่ยง
ลำพูนจึงเป็นเหมือนเบ้าหลอมทางวัฒนธรรม
จนทำให้เกิดประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้ขึ้นมาครับ
มาถึงตรงจุดนี้ครับจะเป็นต้นสลาที่มีขนาดที่เล็กลงมา
เพราะว่าเป็นต้นสลากของชุมชนนะครับเป็นของโรงเรียนต่างด้วยนะฮะ

นี่ครับน้องๆตัวแทนจากโรงเรียนรวมถึงตัวแทน

เรียกว่าเดินกันตั้งแต่เย็นจนมืดเลยทีเดียวครับ
ตอนนี้ครับบริเวณหน้าวัดพระธาตุธริพุนชัยนะครับ
สลากทุกต้นนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะฮะ

รวมถึงที่เป็นต้นสลากเล็กตรงนี้นะฮะ
ก็จะมาเรียงสวยๆตรงนี้ด้วยนะครับ
พิธีเปิดงานประเพณีสลากย้อมเมืองลำพูน ก็จัดขึ้นหน้าองค์พระธาตุภายในวัดนี่แหละครับ
ไฮไลท์สำคัญก็คือการประกาศผลการประกวดต้นสลากย้อม
ซึ่งปีนี้มีส่งเข้าประกวดทั้งหมด สิบสอง ต้น

แล้วแชมป์เก่าอย่างวัดประตูป่าก็สามารถรักษาแชมป์ไว้ได้เป็นปีที่สองติดต่อกันครับ

ไม่มี เท่ากับหัวใจ นี้กับประเทศ

มาร่วมกันว่าที่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับวันนี้ท่านพระครูพิพิธพิทยาพลได้นำมาถวายเป็น สวัสดีวันที่สองนะครับอาจารย์ปรเมศครับวันนี้มีความพิเศษยังไงบ้าง
คือวันนี้เป็นวันที่เราจะถวายทานต้นสลาก

มาโดยเฉพาะสลากย้อมนี่ประมาณเกือบเกือบ
ตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วผมสังเกตเห็นว่ามีกระดาษเป็นม้วนๆนี่คือเส้นสลากใช่ไหมครับ
เขาจะเริ่มตั้งแต่มารวมกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า เสร็จแล้วเขาก็จะเอาตัวเนี้ยไปไปแจกให้พระ อืม

เมื่อรวบรวมเส้นสลากได้ครบแล้วก็จะมีการนับจำนวนเพื่อแบ่งสรรปันส่วนให้เท่าเทียมกัน
สำหรับแจกจ่ายให้แก่วัดทุกวัดในจังหวัดลำพูนที่มาร่วมงาน
ซึ่งปีนี้มีเส้นสลากรวมๆกันแล้วนับหมื่นเส้น ก็จะเอาจำนวนเส้นสลากนี้มาหารแบ่งตามจำนวนวัดที่เข้าร่วมงาน
ตกแล้วปีนี้ พระสงฆ์จะได้เส้นสลากหกเส้นต่อหนึ่งรูป ส่วนสามเณรได้ห้าเส้นครับ
พิธีการแบบนี้ครับมีความหมายยังไงหรือเปล่าครับ

เส้นสลากทุกเส้นที่มาที่อยู่มาในงานถวายทานวันนี้
รวมทั้งต้นสลากต้นใหญ่ก็จะมีเส้นอยู่หนึ่งเส้น

อันนี้เขาเรียกว่าการถวายทานโดยไม่จำเพาะเจาะจง
แจกเสร็จแล้วพระองค์ไหนได้ก็จะไปไปอ่านดู

พระก็จะเดินไปตามหาต้นสลากที่อยู่ในวัดนะ
ซึ่งมันจะโอ้ยคนจะเยอะมากมันเป็นเสน่ห์ของมันไง
พระต้องไปตามหาเอง
และตอนนี้นะครับพิธีทานสลากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เราจะเห็นบรรยากาศด้านหลังคึกคืนแล้วก็แบบวุ่นวายมาก
มากนะครับเพราะว่าจากนี้นะฮะพระสงฆ์แล้วก็สามเณรทุกรูป

ได้เมื่อกี้ถ้าเห็นในมือเขาจะมีกระดาษขาวๆอยู่นะฮะ
นั่นก็คือสิ่งที่เขาจะต้องไปตามหาว่า
สลากที่ได้เนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง
เดี๋ยวเราตามไปดูนะฮะว่าบรรยากาศเป็นยังไงครับผม
พระวิหาร สวัสดีครับนี่ได้ของชุมชนไหนครับ
ได้ของตินแก้วครับ

ยังไม่เจอยังหาอยู่เหมือนกัน
ขอบคุณมากครับ เหนือหอระฆังกับศาลาบาตร
ตอนนี้เราต้องไหลไปตามคลื่นมหาชนและคลื่นพระสงฆ์สามเณรนะครับ
ต้องบอกว่าเป็นคลื่นแห่งความศรัทธานะครับผม
เมื่อพระสงฆ์ไปเจอต้นสลากของตัวเองแล้วเนี่ย
เขาก็จะมีการอ่านกระดาษนะครับ
แล้วก็เป็นการให้พรกับประชาชนชาวบ้านนะครับ

วัดพระธาตุหริภุญชัยที่ว่าใหญ่ๆ ดูเล็กลงไปเลยล่ะครับ
เพราะอัดแน่นไปด้วยพระสงฆ์สามเณรญาติโยมจากวัดต่างๆ
ที่มาช่วยพระเณรขนของจากการทานสลาก
เรียกว่าเป็นความโกลาหลที่เปี่ยมสุข อิ่มบุญ
เพราะสุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับจริงๆครับ

ตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่ผมได้มาในงานนี้นะครับได้ฟังอาจารย์เล่ารายละเอียดทุกอย่าง
ผมบอกเลยว่างานนี้หนึ่งเดียวในโลกจริงๆ แล้วก็เป็นบุญเป็นความรู้สึกยินดีมากครับ
ได้มาร่วมงานนี้ยังไงขอบคุณอาจารย์มากนะครับผม
ไปแล้วนะครับสี่วันนะฮะที่จังหวัดลำพูนเทศกาลสลากย้อมหนึ่งเดียวในโลกนะครับ
ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าลำพูนจังหวัดใกล้เชียงใหม่เนี่ยมีงานที่เจ๋งมาก
แล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่สืบเนื่องมาจากโบราณจริง

พอได้มาสัมผัสจริงเนี่ยบอกเลยครับว่าเราไม่ต้องไปถึงต่างประเทศหรอก
แค่อยู่ในเมืองไทยอยู่ในชุมชนหรือบางทีจังหวัดใกล้คุณเนี่ยมีเรื่องเจ๋งรอคุณอีกมากมายเลยครับ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน โอ้โห ไทยแลนด์ โอ้โห แจกเลย ร่วมสนุกกันง่ายๆ ได้ของรางวัลฟรี เพียงตอบคำถามว่า ต้นสลากย้อมที่ชนะเลิศในปีนี้
เป็นของใคร ฟังกติกาให้ดี เข้า Facebook รายการโอ้โหไทยแลนด์กดไลค์เพจ
กดแชร์คำถาม แล้วตอบคำถามแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์
พร้อมติดแฮชแท็กรายการโอ้โหไทยแลนด์
และอย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะ
ใครตอบถูกพร้อมแสดงความคิดเห็นโดนใจทีมงาน
รับไปเลยเสื้อยืดสองตัวพร้อมกระเป๋าผ้าหนึ่งใบจำนวนห้ารางวัล
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พศ